สำหรับแม่แพทย์นับประพาร่ายยาวกันตั้งแต่เรื่องเข้าไปแสดงความคิดเห็นระหว่างหอมกับซันนะคะ
คือเธอเข้าไปคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ว่าอ้าวซึ่งเจ้าตัวบอกว่าที่ได้ยินมาเนี่ย
เขาบอกว่ามันเป็นคนละเรื่องกันแต่ถ้าจะให้ฟันทงว่าเป็นเรื่องอะไร
ชีบอกว่าไม่ขอยุ่งนะสำหรับแม่แพทย์แต่ส่วนที่ตอบได้ก็คงจะเป็นช็อตเด็ดบิกินี่
ถ่ายกับลูกชายน้องเรสซิ่งนะคะและปริศนาหมวกคู่ของคู่จิ้นพี่โอ๊ตปราโมท
ลือกันว่าคุณแพทย์เนี่ยเป็นคนซื้อให้แถมที่สำคัญคุณพาไปเจอคุณแม่แล้วด้วยนะคะ
งานนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ลูกก็ถ่ายอย่างนี้ปกติเราไปเที่ยวอะแล้วสไตล์เพื่อนเราเราแต่งอย่างนี้กันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบแต่ถ้าจะไปต้องไปทำงานแล้วถ่ายต่อหน้าคนอื่นก็ไม่เอา พี่โอ๊ตไงไปหาพาไปหาแม่ ไม่ยังไม่ได้พาไปแต่แค่ไปเที่ยวบ้านพี่โอ๊ต เฉยๆซึ่ง บ้านพี่โอ๊ตหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้านที่พี่โอ๊ตอยู่คนเดียวยังไม่ได้พาไป เจอบ้านที่เขาอยู่กันเป็นครอบครัวหมวกคู่เนี่ยคือจริงๆที่ลงคู่คือแค่อยากจะบอกว่า เอาเห รอ
อมีเหมือนกันเริ่มจากเขาใส่แล้วเราชอบเราไปขอเขาแล้วเขาไม่ให้
เราก็เลยซื้อของเราเอง แค่นี้ แค่นี้
มันไม่มีอะไรเลยคือประเด็นคู่จิ้นเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เขาทำรายการคู่กันแรกแล้วนะคะ
แล้วพอมาเจอหมวกคู่ประเด็นคู่จิ้นพุดขึ้นมาอีกคือหลายคนก็เชียร์แต่หลายคนก็บอกว่า
ไม่โอเคเลยอะเป็นแม่คนแล้วอะไรแบบนี้นะคะใจเย็นกันนิดนึง